มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะโสธรนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงอายุสิบเก้าปีใช้มีดปาดคอลูกชายแท้
ลูกชายอายุแค่สามขวบปาดคอจนหลอดลมแทบขาดนะคะ
โอ้โหแล้วตอนที่ก่อเหตุเนี่ยนะลูกชายกำลังนั่งเล่นตุ๊กตาไดโนเสาร์ครับ
เด็กไร้เดียงสาแม่แท้วัยสิบเก้าเนี่ยนะมาทางด้านหลัง
เอามีดปาดคอลูกแล้วปาดไปหลายครั้งนะคะจนหลอดลมแทบขาด
ลูกชายวัยสามขวบน่ะเสียชีวิตครับแล้วแม่ก็เอามีดเล่มเดียวกันเนี่ย
ปาดคอตัวเองแต่มีดมันไม่ได้คมขนาดนั้นไง
คอตัวเองเนี่ยมันไม่ขาดเป็นแค่แผลแบบรอยแดงแค่นั้นเอง
เนี่ยสุดท้ายพอตั้งสติได้อุ้มลูกลูกก็โอ้โหโชคเลือดแล้วอะ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วอะวิ่งไปหาพ่อกับแม่ของตัวเองให้ช่วยเหลือ
นำตัวเด็กเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเด็กก็เสียชีวิตน่ะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่หมู่บ้านเหมือดแอร์ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
กำลังจัดงานประกอบพิธีทางศาสนาให้เด็กชายที่เสียชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
จุดเกิดเหตุในบ้านยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชม
ขอบหน้าต่างตามพื้นบ้านคือยังล้างไม่หมด
แม่ของผู้หญิงวัยสิบเก้าคนก่อเหตุคนนี้เล่าให้ฟังว่า
ลูกสาวบ่นว่าอยากจะฆ่าตัวตายเพราะอับอายเพราะเครียด
เพราะเพื่อนลูกสาวเนี่ยบอกให้ลูกสาวถ่ายรูปโป๊ส่งไปให้
เพื่อที่จะเอารูปนี้ไปแลกกับเงินจากชาวต่างชาติ
เหมือนกับลูกสาวก็อยากได้เงินก็ทำตาม
เรียกเงินสามพันบาทถ้าไม่จ่ายจะเอารูปโป๊เนี้ย
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลแม่เองก็บอกว่าแม่ก็ต่อว่าลูกสาวไปนะ
ทำไมไปหลงเชื่อเพื่อนแบบนี้แต่สุดท้ายแม่เองก็ปลอบใจ
ลูกสาวก็มีท่าทีเย็นลงล้มเลิกความคิดที่จะฆ่าตัวตาย
แม่ก็เลยเดินออกมาจากบ้าน เดินออกมาไม่ถึงนาทีอะค่ะ
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหันไปดูอ้าว
ลูกสาวอุ้มหลานชายวัยสามขวบมายืนอยู่ที่หน้าต่างคอหลานเนี่ย
ห้อยคือถูกมีดปาดคอแล้วอะค่ะก็รีบเอาตัวหลานชายส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายหลานชายก็เสียชีวิตนะคะแม่บอกเลยว่าไม่คิดว่าลูกสาวตัวเองจะกล้าลงมือแบบนี้นะ
เสียใจมากที่ต้องสูญเสียหลานชายแล้วตอนนี้ก็เป็นห่วงลูกสาวด้วย
คือลูกสาวตอนนี้อยู่โรงพักแล้วนะคะสพเมืองยะโสธรนะคะ
ไปเยี่ยมเนี่ยลูกสาวพยายามจะฆ่าตัวตายในห้องขังด้วย

ซีเรียสเรื่องเรื่องแฟนไอ้คนใหม่นั่นแหละอยู่มุกดาหาร
ก็อยู่คบกันได้สามเดือน อืมแล้วทีนี้ แล้วทีนี้เขาบอกเลิก อืมก็
ก็ดูลูกอยู่ว่าดูอยู่ว่ามันก็ดีอยู่นะ

เมื่อวานนี้มันจะตายอย่างเดียวเลยมันบอกว่ามันอาย
มันมันมันเล่นเฟซมาว่า ให้ให้นิดนี่ ถ่ายรูปเปลือย
ว่ามีผู้อยากมึงอยากใด อันเขาแล้วเขาสิโอนเงินให้
มันมันหลงเสียเขาตัวนี้ก็ด่าได้ด่าลูกอยู่
ว่าสิมาเว้าสู่พ่อเพิ่นฟังว่าลูกมีเรื่องจังซี่เด้เพราะท่านเนี่ยเว้าอยู่ว่าอีนกมันนั่น มาขู่ลูกเฮา ว่าจังซี่ล่ะมันสิเรียกมันสิฆ่าตัวตาย
ขามันแล้ววะสั้นก็ก็ให้อยู่บอกว่าติดคุกมันมันได้ออกอยู่นะอันนี้มึงอย่าฆ่าตัวตายเขาพูดอยู่ กังวลห่วงลูก กลัวลูกจะฆ่าตัวตายอีกเขาอยากได้เงินจากลูก เขาหลอกลูกเขาหลอกลวงอยากให้เขาน่ะสารภาพ

ถ้าตำรวจตามจับนะถ้ามันผิดกฎหมายนะ
อยากให้เขารับสารภาพติดคุกซะ
พวกเขาก็ได้ลูกหลานหลานก็ได้ตาย
แม่เขาก็ติดคุกเพราะสาเหตุที่มันทำนี่แหละ
ตัวแม่เนี่ยบอกว่าพ่อเด็กเลิกกับลูกสาวของแม่นะคะ
ก็คือผู้หญิงวัยสิบเก้าที่ปาดคอลูกเนี่ยตั้งแต่ตอนท้องเก้าเดือน
แล้วพอคลอดลูกลูกสาวเหมือนเป็นคนไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่
อันนี้แม่บอกแล้วก็อกหักหลายครั้งทำให้เป็นโรคซึมเศร้า
สุดท้ายฆ่าลูกตัวเองก่อนแล้วก็จะฆ่าตัวเองตายแต่ตัวเองไม่ตายอะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจสพเมืองยะโสธร
ตำรวจที่เฝ้าห้องขังโทรมาบอกพ่อแม่เลยนะบอกว่าเนี่ย
ลูกสาววัยสิบเก้าคนนี้ถอดเสื้อผูกโยงกับเหล็กลูกกรงห้องขัง
จะฆ่าตัวตาย ทำแบบนี้อยู่หลายครั้ง
เฝ้าระวังตลอดกลัวว่าจะฆ่าตัวตายด้วยวิธีการอื่นอีกไง

ต้องเฝ้าทั้งวันทั้งคืน คลาดสายตาไม่ได้เลย ใช่
ส่วนพ่อเด็กนี้เข้าไปทำงานอยู่กรุงเทพ ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็กลับมาจัดการเรื่องงานศพลูกแล้ว
ใช่มางานศพลูกนะคะ เพราะว่าตัวแม่เขาก็ถูกควบคุมตัวอยู่เนี่ย
ทีนี้ค่ะที่ตัวคนก่อเหตุเขาบอกว่ามีเพื่อน
ขู่แบล็คเมล เรียกเงินสามพันบาท อืม
ทีมข่าวเราก็ตามไปว่าผู้หญิงคนนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่า
ขออนุญาตเรียกว่านางสาวนกเป็นนามสมมุตินะคะ
แต่ทีมข่าวเราไม่เจอผู้หญิงคนนี้
ไปเจอกับอดีตแฟนของผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่านายทัศภูมิอนุงาม
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเลิกกับนางสาวนก
เขารู้จักกันทางเฟซบุ๊คเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นนางสาวนกบอกว่าโสด
แต่พอมาอยู่บ้านเขาอ้าวพาลูกติดมาด้วย
เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะรักก็ยอมอยู่ด้วยกัน
แต่พอมาอยู่ไม่ทำงานทำการอะไร
เที่ยวเล่นอย่างเดียวเล่นโซเชียลมีเดียอย่างเดียว

แต่นางสาวนกคนนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนิสัย
ใช้เงินแบบไม่คิดเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
เขาบอกเขารักอะ ก็ยอมมาเรื่อย
มาจับได้ว่าไปคุยกับชายอื่น

ผู้หญิงก็ออกจากบ้านไปแต่ลูกติดก็ไม่เอาไปด้วย
ลูกที่เพิ่งคลอดใหม่ก็ไม่เอาไปด้วย
ทิ้งลูกไว้สองคนเนี่ยเขาก็ต้องรับหน้าที่ดูแล
จนมารู้ข่าวว่าโอ้โห อดีตภรรยาไปขู่แบล็
เมลเพื่อนเนี่ยเขาก็ตกใจนะเพิ่งจะมารู้ข่าวเนี่ยแหละค่ะ เขารู้จักกัน รู้จักกันอยู่นะครับ สนิทกันมากไหมครับ กับบ่หูครับ ก็เห็นไปน้ำกันอยู่ช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงเลิกกันครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้ผม
ก็บ่ฮู้นำครับ เราเนี่ยเราทราบข่าวแบบนี้เราเรามีความคิดเห็นยังไงครับผม ก็เสียใจนะครับ เสียใจเรื่องอะไรครับผม เรื่องเงิน เล็กน้อยนะครับลิตนเล็กน้อยครับ อืมแล้วก็อดีตแฟนเราอะครับผม จักเขาคิดหยังอยู่ผมก็บ่ฮู้แล้วเลิกลากันไปแล้ว
ผมก็ไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้คุยกันเลยครับ

เล่นเฟสประจำนะครับมันเล่นไปทั่วเทียบไหมครับ

เงินส่วนมากนี่เขาจะเอาไปทำอะไรครับผม

จักเอาไปเฮ็ดอิหยังว่าไปซื้อแพมเพิร์สก็บ่ได้อยู่นะครับ

ก็ไม่ได้กลับมานะจะเอาไปเห็นอย่างเขาของเขาแล้ว

ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนะคะก็แบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนแรกก็คือตัวแม่วัยสิบเก้าที่ก่อเหตุ
ต้องถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนคนที่ตัวคนก่อเหตุพาดพิงไปว่า

พันธุ์ตำรวจโทชัยบัญชากองทอง
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองยโสธรบอกว่า
ตัวผู้ต้องหาให้การว่าที่ลงมือฆ่าลูกชาย
เพราะเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่ไม่พอใช้
แล้วเพื่อนที่รู้จักกันบอกว่า
ถ่ายรูปโป๊มาสิส่งรูปโป๊มา
เดี๋ยวจะเอารูปนี้ไปให้ชาวต่างชาติ

ก็เลยเชื่อเพื่อนถ่ายรูปส่งไปให้

แต่เพื่อนคนนี้กลับขู่เรียกเงินสามพันบาท
ถ้าไม่ให้เงินจะเอารูปโป๊นี้ไปประจาน
ก็เลยเครียดลงมือเกาะเหตุนี้

ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีหลักฐานนะคะ
แต่ถ้าตัวผู้ต้องหาหรือทางครอบครัว

นี่เป็นสิ่งที่แม่ของผู้ก่อเหตุเขาบอก

แต่ทีนี้ก็ก่อเหตุไปแล้วอะค่ะ

คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหานัก

นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดยะโสธรนะคะ

ฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
ตำรวจบอกว่าก็คงไม่ต้องทำแผน

ใช่ค่ะ เนื่องจากผู้ต้องหาก็คลุ้มคลั่ง

ส่วนพ่อเด็กก็เดินทางจากกรุงเทพ
ร่วมงานศพลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ครับ